กลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลอีกแล้วนะคะ

เนี่ยแล้วเธอก็นับรอยนับรอยต่างได้
สถานที่เดียวกันกับที่เคยเป็นประเด็นคราวที่แล้วใช่ไหม

ที่เห็นสุมทุมพุ่มไม้ที่เหมือนไม้แห้งกลายเป็นหัวพญานาค
หรือว่าที่คุณหนุ่มกัญชัยบอกเป็นหัวหมูอะไรนะสถานที่เดียวกัน
ใช่ค่ะทีนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ไง
ว่ามันใช่เหรอมันเป็นรอยอย่างอื่นหรือเปล่า
ทีนี้เข้าไปอ่านในเฟซบุ๊กของคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
เขาก็อธิบายบอกว่ารอยนี้มันเกิดขึ้น
หลังจากที่คุณแม่ฝึกกรรมฐานมาครบสามเดือน
แล้วก็มานั่งสมาธิทำพิธีที่ตรงจุดสร้างสาราปู่อินนาคาราช
จนถึงตีหนึ่งพอเช้าเนี่ยคุณผู้ชมความมหัศจรรย์เกิดขึ้น
เพราะอะไรร่องรอยที่มันเกิดขึ้นตรงปูน
ปูนนี้ทีมงานโบกเอาไว้ตอนเย็นมันยังไม่แห้งดีไง
แต่ทีนี้พอมาตอนเช้าเนี่ยเห็นเลยเห็นว่ามันเป็นรอยแบบนี้
เธอก็เลยเชื่อว่านี่คือปู่อินนคราชเสด็จมา

ใช่รอยตรงนี้จะเอาทองเปลวมาเจิมเจิมปิดเอาไว้
แล้วตอนนี้นะดูสิคะเห็นที่กั้นไหมเห็นไม้ตรงนี้ไหม เห็นฮะ
คุณเฟี้ยวฟ้าบอกว่าเอามากั้นแล้ว
ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับรอยตรงนี้
แล้วพื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นสาราปฏิบัติธรรมต่อ
ไทยรัฐทีวีของเราก็เลยอะคุณเฟี้ยวฟ้าว
วีดีโอคอลคุยกันหน่อยซิมันเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องความเชื่อของเราก็ไม่ได้ลบหลู่นะแล้วก็สนใจด้วย
แล้วคุณอิมก็บอกนะบอกว่ารู้ไหมตอนนั้นเนี่ย
คุณอิมเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะอยู่ที่กรุงเทพ
พอรู้ข่าวปั๊บเนี่ย คุณอิมกับผู้จัดการเนี่ยขึ้นเครื่องมาเลย
มาที่เชียงใหม่มาเห็นรอยจริงอึ้งจนน้ำตาไหลเลยค่ะ

เชื่อว่านี่แหละคือปู่ท่านมาช่วยให้งานบวชสามเณรร้อยรูป
จะเกิดขึ้นหนึ่งเมษายนนี้มาช่วยให้งานสำเร็จลุร่วง
ส่วนรอยรอยเป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังคุณอิมบอกเอานับได้กี่รอยหรือยังไงบ้างคะ
คือไม่มีอะไรในกล้องวงจรปิด
แต่พอตอนเช้า เป็นรอยเหมือนรอยงู
ค่ะแต่หนูเชื่อเป็นรอยพญานาคค่ะเพราะว่าหนูมาดูอะพี่
สีปูนอะสีปูนเหมือนกดบุ๋มลงไปใช่ไหมคะ
แล้วคนละสีอะเจอรอยพญานาคปู่อินนคราชหนูปิติมากเลย
แล้วหนูหนูก็เลยจะเอาทองมาเจิมท่านนะคะ
หนูเป็นเพียงมนุษย์อะหนูไม่สามารถให้โชคให้ลาบ
ใครให้ได้เลย ถ้าอยากจะได้โชคได้ลาภ
ต้องน้อมจิตน้อมใจขอพรศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยว่า อืมเนี่ย
คุณอิมบอกแบบนี้แล้วที่เธอมหัศจรรย์คืออะไร
คือเธอบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดมันก็ไม่ได้มีอะไรมาอยู่ตรงนี้
แต่พอมาถึงตรงปูนเนี่ยเอามันกลับกลายมาเป็นรอย
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องไปสอบถามนะ
ไปสอบถามอาจารย์ออสค่ะ รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ออสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกว่าภาพแบบนี้มันเป็นลักษณะพื้นปูน
แล้วก็มีการจินตนาการกันใช่ไหมว่าเป็นพญานาค
ทีนี้ถ้าเกิดดูจริงแล้วเนี่ย
มันน่าจะเกิดเหตุการณ์ก่อนที่ปูนจะแห้ง

มันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่นั้นรอยมันจะไม่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าอาจารย์ออสบอกว่าเหมือนมีคนเอาของแข็ง
อย่างไม้กวาดหรือว่าโลหะบางอย่างเนี่ยนะ
หรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้ปูนเป็นแบบนี้ได้
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นปูนที่แข็งแล้วมีพญานาคมาเรือมาเลื้อย
จนพื้นมันเป็นรอยเนี่ยคืออาจารย์บอกว่าโอ๊ย
งั้นท้องพญานาคก็คงจะคงจะได้รับบาดเจ็บไหม
อาจารย์ก็บอกว่าอยากให้ใช้วิจารณญาณ
แต่ว่าเรื่องนี้เฟี้ยวก็ให้สัมภาษณ์กับเราต่อเหมือนกัน
เพราะเราเอาเรื่องที่อาจารย์พูดไปถามเฟี้ยวฟ้า
ใช่ค่ะคือคุณเฟี้ยวฟ้าก็บอกว่า
เอาจริงนะใครจะมองเป็นอะไรจะเป็นไม้กวาด
จะเป็นจอบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่เนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อไม่อยากให้คนมาดราม่า
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าสมมุติเกิดว่าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะขึ้นมาพิสูจน์เนี่ย

ไม่มีทางได้เชื่อทุกคนในโลกนี้ค่ะ

ใครจะมองเห็นเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าอิมมองเห็นเป็นรอยพญานาคเนอะ
ใช่เพราะว่าเป็นรอยเลื้อยที่งดงามมากๆเลย แล้วก็เป็นศาลาของปู่อินนคราชด้วยหนูก็เชื่อใหญ่เลยค่ะ เออนี่คุณอิมบอกว่า

ตั้งแต่การเทปูนจน
กระทั่งถึงปูนแห้งว่าตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า

ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวไว้พิสูจน์กันอีกทีนะครับ